คู่รักผัวเมียยังไม่จบนะเนี่ยที่ชนบุรีครับแฟนเก่าบุกไปจี้ฝ่ายหญิงถึงหน้าโรงงานเลยพาตัวไปคุณผู้ชมฮะ
ไปแบบข้ามจังหวัดในที่สุดก็ถูกจับครับ
ในเหตุการณ์นี้ตำรวจสภเมืองพัทยาคุณผู้ชมก็ได้รับการประสานจากตำรวจสภเมืองปทุมธานีว่ามีคนร้ายใช้มีดบังคับจี้นางสาวคณิษฐาเธออายุ ยี่สิบหก ปีไปแบบนี้เลย อุ้มขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่หนีฮะ เหตุเกิดที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่งตำบลบางคูวัดอำ
จังหวัดปทุมธานี ชุดสืบสวนไล่ดูกล้องวงจรปิดครับ ตามเส้นทางพบรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ ขี่ไปทางอำเภอบางศรีเมืองที่นนทบุรี แล้วก็เปลี่ยนไปใช้รถกระบะสีขาว ขับมุ่งหน้าชลบุรีครับ จึงประสานให้ช่วยกันสกัดจับ
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงตำรวจสายตรวจแล้วก็ชุดสืบสวนสพเมืองพัทยา
พบรถกระบะดังกล่าวจอดอยู่ที่ริมชายหาดจอมเทียน
พบผู้ก่อเหตุผู้เสียหายนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันที่ริมชายหาดครับ
ก็เลยอ้าวหยุดกินข้าวก่อนไปโรงพักก่อน
นางสาวคณิตถาผู้เสียหายเล่าบอกว่าคบหากับผู้ก่อเหตุมาสองปีแล้ว
แล้วก็เลิกกันเลิกกันได้ไม่นานเธอก็ไปมีแฟนใหม่
ช่วงเช้าเห็นมาดักรอหน้าโรงงานแล้วมาใช้มีด

นี่ครับตอนไปจับนั่งกินข้าวกันอยู่ข้างกันแบบนี้

ฝ่ายชายก็พยายามง้อขอคืนดี
ไม่ได้มีอาการอารมณ์โมโหร้ายอะไร
แต่เธอยืนยันว่าไม่ได้

นะที่มาเพราะถูกบังคับครับ
นายกันตีนันสินสมบูรณ์ผู้ก่อเหตุ
ตัวมาสอบสวนที่โรงพักเนี่ยนะก็นักข่าวพยายามถาม
พี่ไปบังคับขู่เข็นเข้ามาป่ะเนี่ยเจ้าตัวตอบแค่สั้นบอกว่า
ผมไม่ขอตอบได้ไหมพี่นะครับขณะนี้ตำรวจคุมตัวนายกันตินันนะครับ
ไว้ที่โรงพักและอยู่ระหว่างรอตำรวจสพเมืองปฐุมธานีปฐุมธานี
เจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับที่ไปลักพาตัวกันมาเนี่ย
รับตัวไปดำเนินคดีต่อไปครับ